คุณเป็นคนที่เห็นผีแต่เด็ก

เขาบอกคุณถูกผีรังควานจนคุณอยู่บ้านไม่ได้เนี่ย

พยายามจะออกตลอดเวลาแต่เขาไม่ให้ออก
เฮ้ย เรื่องผีมีอยู่จริงแต่เราต้องไม่กลัวมัน
ในช่วงนี้ราศีไหนจะต้องระวัง
เจอผีเจอของเจอไสยศาสตร์ พบกันมูไนท์วันอังคารสี่ทุ่ม